แต่ยังไม่อบชีสแบบที่น้องปุ้ยอยากจะลอง

ทุเรียนไทยเนี่ยโดยเฉพาะทุเรียนจันทร์เนี่ยนะฮะ
ใครอย่ามาแหยมเขามีรสชาติของเขา

ปรากฏว่าพวกเอาทุเรียนเวียดนาม

เอาทุเรียนจากเวียดนามคือถูกอะ

ไทยจะแปลงร่างนะฮะแล้วก็เตรียมบรรจุลงกล่องผสมกับทุเรียนไทย ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อตู้คอนเทนเนอร์คละกันไปและจะส่งจีนเขาการจับกุมครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้รับการแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดีในพื้นที่ว่าพบพฤติกรรมผิดสังเกตของล้งทุเรียนที่มีรถคอนเทนเนอร์เนี่ยนะฮะตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนำทุเรียนมาลงที่แผง ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าไอ้ทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียนนำเข้าจากเวียดนาม โดยเจ้าของล้งเห็นว่าทุเรียนเวียดนามเนี่ย ค่ะ ฮะ
มันถูกครับคุณผู้ชมโลละ๗๐บาทนะฮะถ้านำมาสวมสิทธิเป็นทุเรียนไทยแล้วส่งออกแล้วก็โอ้โห๗๒๑๔ขายได้มากกว่าเท่าตัวก็คือ๑๖๐บาทอุ้ยหลายเท่านะเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหากับเจ้าของลงฐานหลอกลวงให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพหรือปริมาณแห่งของอันนั้นเป็นเท็จและสำแดง
การเฝ้าระวังทุเรียนต่างประเทศเข้ามาสวมสิทธิทุเรียนไทยนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นช่วงปลายฤดูแล้วก็ตามค่ะคือปลายฤดูไงทุเรียนก็เริ่มจะยากหายากแล้วยังอยากหายอยู่พวกไปเอาจากเมืองนอกมานี่เรียกว่าทุเรียนไม่ตรงปกนะไม่ได้ตรงปกนะอาซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน